เป็นข่าวของคู่รักสายบุญนะดิฉันพูดไม่ผิดหรอก

แต่ว่าเขาเรียกที่รักกันมาเต็มปากเต็มคำกันแล้วนะคะ
ล่าสุดเนี่ยแม่แก้วก็มีการโพสต์ว่าณเดชน์ยายาได้ติดตั้งเครื่องกรองน้ำที่โรงเรียนบ้านทุ่งโปรงที่ขอนแก่นค่ะ
แล้วเดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะก็ยังมีแพลนจะเดินทางไปเยี่ยมน้องที่โรงเรียนอีกด้วยค่ะ
ยาย่าบอกเลยว่าแม่แก้วเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่เป็นสะพานบุญของงานนี้นะคะ
ส่วนตัวเธอเองก็มี plan ที่จะจัดงานบุญอีกด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังเผยถึงเรื่องที่ชอบถูกปาปารัสซี่แอบถ่ายช็อตกุ๊กกิ๊กกับพี่ณเดชน์
อะจะว่ายังไงจะเขินแค่ไหนไปดูน้องยายากันเลยค่ะ
โครงการที่พี่ณเดชน์กับแม่แก้วทำค่ะ แล้วก็โชคดีแบบว่าแม่แก้วเป็นสะพานบุญชวนเราไปทำด้วยค่ะ เร็วๆนี้มีงานบุญค่ะ แต่ว่าไม่ไม่ใช่ที่ขอนแก่น เดี๋ยวรอให้แม่แก้วอัปโหลดเลย ไปที่ไหนลูก
ไม่นะคะก็ชินนะคะ

ทั้งคู่ชิลอยู่แล้วค่ะ